วันนี้มีข่าวเมาส์ข่าวลือข่าวแซ่บอะไรเล่ามาสิ
ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือบนโลกโซเชียลกันช่อนมากเลยนะคะ
ซึ่งเป็นการปลดฟ้าผ่านะคะหลายคนทราบข่าวกันแล้วแหละจากโซเชียลมีเดีย
เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงความจริงด้วยตัวเอง
ในงานบวงสวงละครเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
ว่าสำหรับข่าวลือถูกปลดน่าจะเป็นความเข้าใจผิด
ส่วนตัวมองว่าการปรับเปลี่ยนนี้เป็นเรื่องปกติ
ถึงตำแหน่งจะเปลี่ยนแต่ภาระหน้าที่ที่ทำก็มากขึ้นนะ
ที่รับมอบหมายมาตอนนี้คืออย่าไปคิดเรื่องตำแหน่งตำแหน่งอะไรนะพี่ว่าตำแหน่งมันเป็นเรื่องหัวโขนแหละแต่ว่าภาระหน้าที่ที่พี่ต้องรับผิดชอบจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของคอนเทนต์ส่วนที่บอกว่าโดนปลดหลุดอะไรต่างๆนานาตอนนี้โดยตำแหน่งที่ได้รับมาเนี่ยก็คือ สำหรับ จี เอ็ม เอ็ม Channel Trading นะคะซึ่งเป็น Holding Company ซึ่งมีแกรมมี่ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางกลุ่มสิริวัฒนภักดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ
ก็จะมีคุณภัยบูลเป็นประธานกรรมการ
แล้วก็มีคุณหนุ่มถาปนะเป็นประธานกรรมการบริหาร

ว่าแขวนหรือไม่แขวนเนี่ยต้องรอดูผลงานเนอะ
พี่ว่าเรื่องแบบนี้บางทีพูดกันก็

แต่ว่าถ้าพี่โดนแขวนจริงพี่คงนั่งอยู่เฉย

เป็นคำยืนยันจากพี่ชอตสายทิพย์นะ

ก็ออกมาโพสต์เรื่องราวที่หลายคนจับโยงว่าน่าจะเป็นการปลดฟ้าผ่าของพี่ชอตสายทิพย์หรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วอย่างเรื่องที่เขาบอกว่าแขวนตำแหน่งพี่ชอตก็เคลียร์ไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าแขวนตำแหน่งจริงคงไม่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันแบบนี้นะคะ